เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่จริงนะคุณผู้ชมคือคลอดลูกมาแล้วอะบางทีเราต้องไปทำงาน
ทำยังไงอะจะมีคนดูแลลูกไปฝากเลี้ยงไว้ที่สถานรับเลี้ยงเด็กแล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะแม่ลูก
อ่อนทั้งสองคนเลยนะแม่คนนึงมีลูกชายสองเดือน
แม่คนนึงมีลูกสาวสี่เดือนเอาไปฝากที่สถานรับเลี้ยงเด็กคนละที่กันนะคะ
ลูกเสียชีวิตทั้งสองคน เนี่ย เออ เฮ้ย สองคนเลยเหรอ
ไม่ใช่ที่เดียวกันนะ ไม่ใช่ที่เดียวกันคนละเคสกัน
แต่ถามว่าแม่ทั้งสองแม่มาทำไมมาร้องคุณกันจอมพลัง
โอ้โหถ้าถ้าผู้ชายหน้าติดหนวดคนนี้มานี่แสดงว่าเป็นเรื่องเรื่องใหญ่
ใช่แล้วเดี๋ยวดูเพราะว่าหนึ่งในสองเคสเนี่ยจริงน้ำแข็งก็เคยเล่าข่าวไปแล้วแหละ อะ นะครับวันนี้
เอาเรื่องนี้ก่อนที่คุณกันจอมพลังพาผู้เสียหายสองคนเป็นแม่ทั้งคู่เลยนะ
ไปที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์รัฐบาลเพราะว่าอะไรล่ะ
แม่ทั้งสองคนเนี่ยเอาลูกไปฝากเลี้ยงแล้วลูกเสียชีวิต
เอาเคสแรกก่อนทีละเคส เคสแรกเราเรียกสมมติเรียกว่าคุณบีละกัน
อายุยี่สิบสี่ปีแม่เนี่ยเป็นคนที่อายุทยามีลูกลูกชายสองเดือน
แล้วก็เล่าให้ฟัง ว่า วันที่ ยี่สิบสามสิงหาที่ ผ่านมาเนี่ยพา ลูกชายไป ฉีดวัคซีนก่อน ตำบล วังน้อยค่ะ ค่ะจุดนี้ คือเป็น จุดที่เราจะ ต้องช่วย ผู้ประ
แล้วก็เอาลูกไปฝากยายติ๋มยายติ๋มเนี่ยเคยฝากเลี้ยงเอาไว้ประจำเลย
จ่ายค่าจ้างยายติ๋มมาเดือนละสามพันห้า ยายฝากดูลูกด้วยนะ
เนี่ยน้องเพิ่งไปฉีดวัคซีนมาหลังจากนั้นคล้อยหลังสี่ชั่วโมง
ยายติ๋มโทรมาบอกบอกว่าเนี่ยลูกชายไม่หายใจแล้วนะ
พาตัวส่งโรงพยาบาลวังน้อยละ แล้วหมอปั๊มหัวใจกลับมาได้
หลังจากนั้นน้องใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่สิบวันแล้วน้องก็ไปค่ะ
เมื่อวันที่หนึ่งกันยานะคะนี่น้องเสียชีวิตขึ้นอยู่หน้าจอเนี่ยค่ะ
ทีนี้ผลการชนะสูตรลูกชายวัยสองเดือนปรากฏมีเลือดออกใต้หนังศีรษะ
กะโหลกศีรษะแตกร้าว เกี่ยวกับวัคซีนไหมอะเขาบอกว่าไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับวัคซีนแบบที่หลายคนสงสัยไงเด็กฉีดวัคซีนมา
แล้วเด็กมีอาการหรือเปล่ามีผลข้างเคียงไข้ขึ้นตัวร้อน
วัคซีนมันไม่ทำให้กระโหลกล้าวหรอก นี่ไงลองฟังคุณแม่ค่ะ
คือทางแพทย์ที่ผ่าชนะสูตรบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับวัคซีน
ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยแต่คนเลี้ยงเขาก็ไม่ได้ให้การ
เกี่ยวกับว่าเขาทำหรือว่ายังไงเขาได้บอกแค่ว่าน้องนอนกินน้ำอยู่
แล้วเขาอยู่ในบริเวณนั้นหันมาอีกทีคือน้องก็ไม่หายใจแล้วค่ะ
นี่ค่ะเคสแม่คนแรกลูกชายสองเดือนเสียชีวิตไป
เคสหนึ่งที่น้ำแข็งบอกว่าเคยเป็นข่าวแล้วอันนี้ที่กรุงเทพ
แม่วัยสิบเก้าอยู่ตรงนี้ราชเทวีแม่มีลูกสาวสี่เดือน
แล้วแม่ต้องไปทำงานต่างจังหวัดไงก็เลยหาพี่เลี้ยงเด็กผ่านทางเฟซบุ๊ก
ไปฝากเลี้ยงไว้สามกันยาบ่ายวันที่สี่ปั๊บวีดีโอคอหา
พี่แก้มบอกว่าลูกแม่สำลักนมนะเนี่ยมีไข้ตั้งแต่เช้าเลยลูกตัวซีด
ทีนี้แม่ก็เลยถามพี่แก้มพี่แก้มหัวใจน้องเต้นอยู่หรือเปล่า
แก้มเอาหูแนบหน้าอก น้องไม่หายใจแล้วแม่หัวใจไม่เต้นแล้วแม่
โอ้โหรีบเรียก รถพยาบาล เลย แล้วก็ ปั๊มหัวใจ น้องกลับมาได้ เหมือนกัน น้องยัง หายใจอยู่ไหมค่ะ เขา ก็เลยเอ
แต่ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจทั้งสิบวันตลอดสิบวัน
สุดท้าย น้อง ลูกสาววัยสี่เดือนไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลจุฬานะคะ
อันนี้ก็มีเลือดออกในสมองกระโหลกศีรษะแล้วก็จอประสาทตา
เพราะอะไรอะไม่ใช่เกิดจากการสำลักนมตัวแดงขึ้นอยู่หน้าจอนี่
แต่เกิดจากการถูกกระแทกอย่างรุนแรงค่ะ
คือหนูเพิ่งทราบเรื่องตอนที่ไปแจ้งความค่ะว่าเขาเคยมีประวัติทำร้ายร่างกายเด็กมาก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ เรารู้ที่หลังใช่ไหม

แล้วเรื่องนี้พี่แก้ม ก็ถูกดำเนินคดี ฝากขังศาลไป แล้วนะ พอน้องโดนทำร้ายน้อง มี แรงส
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เราก็นำเสนอข่าวไปแล้วก็แล้วก็

ให้ตัวแก้มเสียหายจริงพอไปค้นประวัติแก้มดู
พี่เลี้ยงคนนี้เขาเคยมีประวัติทำร้ายร่างกายเด็กมาสามครั้งนะ
คุณผู้ชมอันนี้เคสนี้ที่เป็นข่าวดังนั้นค่ะ
คุณกันจอมพลังเขาก็เลยรับเรื่องนี้มาแล้วก็ต้องตามความคืบหน้าต่อ
นอกจากนั้นนะคุณกันไปที่บ้านยายติ๋มยายติ๋มเคสแรกจำได้ใช่ไหม
ไปที่อายุทยาเลย ใช่ เคสน้องออกัสอะ
มีพมไปด้วยไปถึงเนี่ยก็เจอว่ายายติ๋มเนี่ย
ดูแลเด็กอยู่ทั้งหมดห้าคนคุยกับยายติ๋มเหมือนกันนะ
ยายติ๋มมีใบอนุญาตรับเลี้ยงเด็กไหม
ไม่มีอะแต่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวไปจดทะเบียนขออนุญาต
แล้วก็ต้องถามแหละเกี่ยวกับเรื่องเด็กชายวัยสองเดือน

แล้วตอนที่แม่พาเด็กมาฝากเด็กเขาปกติดีไหม

แต่ว่าน้องน้องก็นอนกินนมเหมือนน้องคนนี้ป่ะคะเวลาถ้าเราเลี้ยง
อยากขอคำยืนยันนะคะว่าเราเกิดความผิดพลาดจากฝั่งเราไหมครับป้า
ไม่มี ไม่มีเลย
โอ้โหนี่ค่ะยายติ๋มไม่ยอมรับว่ามีส่วนทำให้เด็กชายสองเดือนเสียชีวิตนะคะ
ทีนี้ผู้กำกับสพวังน้อยบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวม
พยานหลักฐานนะแล้วเดี๋ยวจะพิจารณาประกอบผลการชนะสูตรอย่างละเอียด
ยังไงก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งแม่เด็กแล้วก็ยายติ๋มด้วย